คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยคือเรื่องนี้ที่กระบี่นะคะ
มันเริ่มต้นจากมีลูกชายโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าพ่อเนี่ยหายตัวไปจากบ้าน
ตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมคุณพ่อชื่อว่านายอูมาตอายุห้าสิบห้าปี
ลูกชายก็บอกลักษณะท่าทางหมดเลยว่าคุณพ่อแต่งตัวอะไรยังไง
เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ให้เผื่อใครพบเห็นเขาก็ออกตามหากัน
ช่วงค่ำเมื่อวานมีคนไปเจอเสื้อผ้าคล้ายกับที่ลูกชายบอกเลยว่า
พ่อแต่งตัวแบบนี้แบบนี้แบบนี้ลอยอยู่ในทะเล
เขาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่เจ้าที่ก็ออกตามหาอ้าวไม่เจออะไร
ปรากฏว่าวันนี้ไปเจอศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่กลางทะเล
พอไปดูใกล้เสื้อผ้าที่อยู่ที่ศพนี้มันก็เหมือน
มันก็เหมือนนายอูมาตรวัยห้าสิบห้าปีที่ลูกชายโพสต์บอกเอาไว้
ว่าพ่อหายตัวไปอะค่ะก็ต้องไปตรวจสอบว่าศพนี้ใช่หรือเปล่า
ใช่นายอูมาตที่หายตัวไปจากบ้านตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมหรือเปล่า ครับ
ช่วงหกโมงเย็นนะคะนายตาเหยียบพลพังอายุหกสิบปี
ชาวประมงพื้นบ้านแจ้งตำรวจสพทรายขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
ว่าเนี่ยเจอศพเป็นศพผู้ชายลอยอยู่กลางทะเล
ใกล้กับเกาะกุหลงหมู่สี่บ้านบ่อม่วงตำบลทรายขาว
ตำรวจก็ไปเลยค่ะพร้อมทั้งแพทย์พร้อมทั้งกู้ภัย
แล้วก็เจอจริงศพเนี่ยลอยคว่ำหน้าอยู่ในทะเลนะคะ
สภาพศพค่ะใส่เสื้อลายทหารแขนยาว
กางเกงสนามขายาวสีน้ำตาลที่เท้าขวามีรองเท้าผ้าใบสีดำ
เท้าซ้ายไม่มีรองเท้านะคะสภาพศพขึ้นอืด
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณ สามถึงสี่ วัน
โอ้โหแล้วที่ศพการแต่งกายนี่มันคล้ายกับนายอูมัต
อายุห้าสิบห้าปีที่ลูกโพสต์เอาไว้มากเลยอะ
ใส่เสื้อลายทหารกางเกงขายาวใส่รองเท้าผ้าใบมันคล้ายกันมาก
แต่ศพที่เจอเนี่ยก็ขึ้นอืดนะคาดว่าจะเสียชีวิตมาแล้วสักสามสี่วัน
เจ้าที่ก็ประสานทางทหารเรือภาคสามประจำเกาะลันตานะคะนำศพมาขึ้นที่ท่าเรือบ้านบ่อม่วง
จากการตรวจสอบคาดว่าใช่คุณผู้ชม น่าจะใช่ศพของนายอูมาดอายุห้าสิบห้าปี
ที่หายไปจากบ้านในพื้นที่หมู่สี่ตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาเมื่อยี่สิบสองกรกฎาคม
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วคาดว่าใช่เนี่ยนะก็ต้องประสานญาติมา ครับ
นางบุหลันอายุห้าสิบปีภรรยานะคะ ก็ประสานมาเลยเจ้าหน้าที่ประสานมาว่าดูซิ
ใช่ไหมนี่นะฮะใช่ศพของนายอูมาตไหมครับ
นี่นะคะญาติยืนยันว่าใช่ค่ะใช่
ญาติบอกว่าใช่ค่ะโอ้โห
นี่นะคะเขาบอกว่าจำได้
ต้องหาสาเหตุการเสียชีวิตล่ะค่ะ
เพราะญาติติดใจสาเหตุการตายตั้งแต่หายไปจากบ้านวันแรกแล้วคุณผู้ชม
สงสัยว่าเอ๊ะถูกนักพนันลักพาตัวไปหรือเปล่า
ถูกอุ้มฆ่าหรือเปล่าเพราะว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินเรื่องอะไรกันด้วย

ทีนี้ค่ะตำรวจสพไซขาวก็จะประสานสพเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตา
สืบสวนแล้วก็คลี่คลายคดีนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตของนายอูมาดคืออะไร ครับ กางเกงที่ที่แกใส่อะเพราะว่ารีดให้บ่อย แกชอบให้รีดผ้าให้อยู่ จะดำเนินการยังไงต่อ ต้องชันสูตรศพ หาสาเหตุการตาย หาสาเหตุการตายก่อน เพราะเราก็ไม่ได้เชื่อ
ว่าพ่อจะฆ่าตัวตายใช่ไหม เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ปกติพ่อเคยพูดอยู่เสมอว่า

ค่ะแต่ว่าตามขั้นตอนก็ต้องรอการพิสูจน์ให้มันสิ้นสงสัยนะฮะ
ตามขั้นตอนของการตรวจพิสูจน์นะครับ
รวมทั้งเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่ในสภาพศพ
ว่าจะมีร่องรอยอะไรยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีนี้ถ้าย้อนไปเนี่ยไปดูโพสต์ที่ลูกชายของนายอูมาตรได้โพสต์
ตอนที่ตามหาพ่อเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ฮะเขาลงรูปเอาไว้
แล้วก็ลงข้อความบอกป๊ะอยู่ไหนทำไมไม่กลับบ้าน
นายอุมาตหวามากอายุห้าสิบห้าปี ใส่เสื้อคลุมลายทหาร
กางเกงขายาวสีครีมสีคล้ายคล้ายออกน้ำตาลแล้วก็บอกรายละเอียดเอาไว้นะฮะ
บอกว่าหายไปตั้งแต่ยี่สิบสองกรกฎาคมตอนหนึ่งทุ่ม
จากบ้านในพื้นที่หมู่สี่บ้านคลองยานัดตำบลเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ใครพบเห็นช่วยแจ้งเบาะแสหน่อยแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
นี่เป็นวันที่ลูกชายได้โพสต์ตามหาคุณพ่อนะครับ
ลูกชายคือนายธเนธหวามากอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับ
ลูกชายนายอุมาตเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำงานอยู่กรุงเทพหลายปีแล้วนานกลับบ้านทีนึง
พ่อกับแม่อยู่ที่กระบี่กันสองคนนะ แต่ก็ส่งข่าวถึงกันตลอด
วันที่พ่อหายตัวไปพ่อเอาโทรศัพท์มือถือพกติดตัวไปสองเครื่อง
หายจากบ้านไปตอนหนึ่งทุ่ม ซึ่งตอนนี้เขาเป็นห่วงพ่อมาก
คือเมื่อวานที่เราคุยด้วยนะก่อนจะเจอศพในทะเล
เขาบอกเขากลัวเรื่องไม่ดีจะเกิดขึ้นเพราะถ้าย้อนไปเมื่อห้าเดือนก่อน
แม่เล่าให้ฟังแม่บอกว่าพ่อเนี่ยชอบเล่นพนัน
เคยมีแก๊งหมวกกันน็อกมาจอดรถหน้าบ้านไปเขย่าประตูบ้าน
ตะโกนให้พ่อกับแม่เปิดประตูจะมาทวงหนี้
เคยเจอเหตุการณ์อย่างนั้นมาครั้งหนึ่งตอนนั้นพ่อกับแม่กลัวมาก
แต่พ่อก็ไม่ค่อยบอกว่าไปติดหนี้ใครติดเท่าไหร่อะไรยังไงพ่อไม่บอก
แม่รู้แค่ว่าพ่อเนี่ยชอบไปเล่นพนัน
ทีนี้พอพ่อหายตัวไปก็อดเป็นห่วงไม่ได้
ว่าจะถูกลักพาตัวหรือถูกอุ้มฆ่า
ก็ได้แต่ภาวนาเนี่ยขอให้พ่อปลอดภัย
เดี๋ยวฟังเขาที่เล่าไว้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ แกเอาโทรศัพท์มือถือติดตัวไปสองเครื่อง แต่อย่างอื่นคือไม่ได้เอาไป ใช่ครับใช่คือ ตังก็ไม่ได้เอาไปในความคิดผมนะครับผมว่าน่าจะเกี่ยวกับ คือหายจากบ้านเลย
วงการพนันนี่แหละครับที่ว่าสาเหตุที่ว่า พ่อผมหายตัวไป
ถ้าพ่อยังอยู่ก็กลับมาเคลียร์ให้มันเรียบร้อย
คือผมอยากรู้ไงว่าคือ พ่ออยู่ไหน
เพราะทางบ้านก็ เป็นห่วงคือภาวนา ทุกครั้งนะครับ

ซึ่งต้องรอพิสูจน์อย่างชัดเจนว่าใช่นายอุมาตย์หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าภรรยากับลูกที่ไปดูเขาบอกว่าใช่อะนะ
ภรรยาของนายอุมาตเนี่ยชื่อนางบุหลันอายุห้าสิบปีนะครับ
บอกว่าวันที่สามีหายตัวไปเนี่ยหนึ่งทุ่มวันนั้นยี่สิบสองกรกฎาคม

ตอนนั้นก่อนสามีจะหายตัวไปเธออาบน้ำอยู่นะแล้วก็ซักผ้าด้วย รวมๆแล้วก็สักประมาณครึ่งชั่วโมงนะที่เข้าไปอาบน้ำซักผ้า ออกมาอีกทีนึงอ้าว ไม่เห็นสามีอยู่ที่บ้านไปดูหน้าบ้าน
ก็เห็นรถที่ใช้อยู่ประจำเนี่ยจอดอยู่
ก็มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องที่หายไปด้วย

ผ่านไปถึงเที่ยงคืนนะครับ

ภรรยาก็ลองโทรไปหาทั้งสองเบอร์มือถือที่มีโทรไม่ติดนะ
แล้วทีนี้ก็ขาดการติดต่อกันไปเลย
รุ่งขึ้น๒๓กรกฎาคมครบ๒๔ชั่วโมงก็ติดต่อไม่ได้
ทีนี้ผิดปกติแล้วเพราะสามีเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยไปไหน
หรือถ้าไปก็ต้องบอก เลยไปแจ้งความคนหายที่สพเกาะกลาง
สุดท้ายเนี่ย ตามหายังไงก็หากันไม่เจอ
แล้วก็มาเจอเนี่ยฮะศพในทะเลเมื่อวานเนี่ยช่วงกลางคืนนะครับเดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะ
ส่วนมากถ้าเขาออกข้างนอกจะไปต้นนี้เขาจะ
นัดลงสัญญาที่เขาจะจ่ายให้แต่ก็ไม่มีไม่มีจ่ายให้

มีความกดดันจากเจ้าหนี้ไหมคะ
ไม่ทราบเหมือนกันรายละเอียดนั้นเขาไม่เคยบอกไม่ลาว

เราเป็นภรรยาเรารู้ว่าสามีมีหนี้
ค่ะไม่รู้ค่ะแต่เขาจะไม่บอกค่ะ
ว่าติดเคยอยู่ที่ไหนกี่บาทกี่เองอาจจะไม่ทำค่ะ
ทีนี้ค่ะย้อนกลับไปนิดเดียวก่อนจะเจอศพอะค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าไปเจอเสื้อผ้าก่อนนะคะ

มีชาวประมงในพื้นที่เกาะกลางติดต่อกับครอบครัวของนายอูมาต

คล้ายกับเสื้อผ้าที่นายอุมาตย์ใส่วันที่หายตัวไป

ใกล้กับบ้านหัวหินอำเภอกเกาะลันตานี่นะคะ
ญาติก็เลยประสานผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่วิชัย
ให้เอาเรือออก ค้นหา ตามพิกัดที่ได้รับแจ้งว่า เจอ เสื้อผ้า ลอยอยู่อะค่ะแถวๆเกาะเปลวนะครับ นี่ ก็ไปกับ เขาอำเภอตัวเอง
แต่ช่วงค่ำเมื่อวานเนี่ยไม่เจออะไร

ผู้ใหญ่บ้านชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ร่วมกับทหารเรือจากศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์

ก็ออกตามหากันตั้งแต่เช้า
สุดท้ายตอนเย็นอย่างที่เล่าไป
เจอนะคะเจอศพผู้ชายคนนึงลอยอยู่กลางทะเล
แล้วเสื้อผ้าที่ใส่เนี่ยญาติบอกใช่เลย
นายอูมาตรแน่แน่ทีนี้ค่ะ
ทางพันธุ์ตำรวจโททรงวุฒิหวังหมัดสารวัตร
สพเกาะกลางอำเภอกเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
บอกว่าจากการลงพื้นที่เก็บข้อมูลของชุดสืบสวนนะคะ

นายอุมาตเนี่ยไปกู้ยืมเงินจากกลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ซึ่งเรื่องนี้ให้ชุดสืบสวนหาเบาะแสกลุ่มปล่อยเงินกู้นอกระบบอยู่นะคะ

คือกลุ่มในพื้นที่ตำบลเกาะกลาง

ต้องไปตรวจสอบสองกลุ่มนี้ว่าความเคลื่อนไหวเป็นยังไงบ้าง
วันที่นายอุมาตหายตัวไปเนี่ยเกี่ยวไหม

แล้วก็ต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางแถวแถวบ้านของนายอูมาต การตรวจสอบก็มันไม่ได้ง่ายค่ะตำรวจ
บอกแบบนี้เพราะว่าวันเกิดเหตุเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายอุมาตออกไปไหนไปกับใครใช้รถอะไร ก็จะเร่งหาเบาะแสให้เร็วที่สุดนะคะเพราะว่าทางครอบครัวเชื่อว่าน่า
จะเป็นเหตุฆาตกรรม ครับ คือมันคล้ายกับคดีเสียโกศลเลยนะ ใช่

หายไปอย่างไร้ร่องรอยเลยไม่รู้ใครเอาไปแบบไหนอะไรยังไง
รู้อีกทีอันนี้เป็นศพลอยทะเลแล้วนะฮะ